คุณผู้ชมครับมีเรื่องราวเกิดขึ้นตอนนี้ในโซเชียล
กำลังตามหาพ่อท่านหนึ่งครับไปลืมลูกชายไว้ในปั๊มน้ำมันครับที่เพชรบุรี
ก็มีคำถามว่าลูกทั้งคนลืมได้อย่างไร

เจ้าของโพสต์เล่าให้ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีฟัง
ว่าไปพบเด็กชายคนนี้วัยสิบสี่ปีครับ
คนนี้อยู่ที่ปั๊มน้ำมันปรทที่ใหญ่ที่สุดในโลก
เขาว่าอย่างนั้นนะฮะอยู่ตรงวังมะนาวที่เพชรชบุรี
ซึ่งน้องเนี่ยอาการค่อนข้างจะตื่นตระหนก

พอออกมาจากห้องน้ำก็ไม่พบรถของพ่อที่จอดอยู่แล้วครับ
คนในปั๊มน้ำมันจึงพยายามสอบถามรายละเอียด
เพื่อช่วยตามหารวมทั้งโพสต์ผ่านโซเชียลนี้ด้วยนะครับ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลของเราก็สอบถามไปยังพนักงานปั๊มปรทแห่งนี้
เล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเช้ามืดที่ผ่านมา
ผู้จัดการปั๊มดูแลเด็กเป็นอย่างดีนะครับ
เด็กเล่าให้ฟังมาว่านอนหลับอยู่ที่เบาะหลังรถมาตลอด
เมื่อถึงปั๊มน้ำมันก็ตื่นขึ้นมาครับแล้วก็เห็นว่าพ่อกับปู่ไม่อยู่ในรถ
ตนเองจึงเดินลงไปแล้วก็เข้าห้องน้ำนะฮะพอกลับมาไม่เจอรถไม่เจอพ่อไม่เจอปู่แล้วครับ
หลังจากนั้นก็ไม่ถึงชั่วโมงค่ะพ่อกับปู่ของเด็กชายคนดังกล่าว
ก็วนรถกลับมารับนะคะบอกว่าไม่ทราบจริงๆว่าลูกลงไปจากรถ
แล้วก็ไปเข้าห้องน้ำคิดว่าลูกยังหลับอยู่ที่เบาะหลัง
พอขึ้นรถได้ก็เลยขับออกไปโดยที่ไม่ได้สำรวจว่าลูกตัวเองอยู่หรือเปล่า
เมื่อถึงอำเภอปลานบุรีจังหวัดประจวบคิริขัน
ก็จอดรถอีกครั้งนะคะแล้วก็กะว่าจะไปปลุกลูก
แต่พบว่าลูกนั้นไม่ได้อยู่ในรถแล้วก็เลยรีบกลับมาที่ปั๊มเดิมทันทีค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ฝากเป็นอุทาหรณ์สำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองด้วยนะคะ
ถ้าเกิดว่าไปแวะปั๊มเนี่ยก็ควรที่จะสำรวจผู้โดยสารให้ครบด้วยนะ